ไปพบสุนัขตัวหนึ่งถูกฉมวกแทง

แล้วก็นอนแอบอยู่ข้างซอกตึกย่านลำลูกกาที่ปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่บอกว่าสุนัขตัวนี้ไม่มีนิสัยดุร้ายนะครับ
เจ้าของบอกสุนัขตัวนี้ไม่มีนิสัยดุร้าย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ทำมันต้องการอะไร
ดูสิคุณ ใช่ครับ คุณมันคาอยู่แบบนี้เลย
สุนัขตัวนี้นะฮะนอนอยู่ข้างซอกตึกภายในซอยเจริญศุกร์ตำบลคูคศ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
สภาพของมันอย่างที่เห็นนี่แหละครับมีอาการหมดแรง

ชาวบ้านช่วยกันจับเพื่อนำมันออกมาแล้วก็ตรวจสอบอาการ
แน่นอนแล้วครับชาวบ้านเห็นแล้วตกใจเลย
พบว่าสุนัขตัวนี้ถูกเหล็กฉมวกแทงคาที่ลำตัว
ส่วนปลายด้ามซึ่งเป็นไม้หักเหลืออยู่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ
ด้านของนายสมชายถือซื่อเปิดเผยครับว่าสุนัขตัวนี้
พี่สมชายเขาเป็นเจ้าของและสุนัขเป็นสุนัขเพศผู้อายุเจ็ดปี
ไว้ตั้งแต่หลังช่วงน้ำท่วมใหญ่ปี๕สี่นะครับ
สุนัขตัวนี้ไม่มีนิสัยดุร้ายไม่เคยไล่กัดใครในชุมชน
แต่มันจะชอบเห่าเวลาเจอคนแปลกหน้า
มันก็เห่าเฉยแต่ไม่เคยเข้าไปกัดนะครับ
เมื่อเช้าวานี้มันมาหาตัวเอง
จึงเห็นว่ามันหาเจ้าของนะ
มันก็แบบโอ้โหกระเพกกระเพกทนพิษบาดแผลมาเดินมาหาเจ้าของนะครับ
เจ้าของเห็นว่าลำตัวของมันถูกฉมวกแทงบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยเข้าไปช่วยมันแต่มันคงเจ็บนะคุณ

มันก็เลยวิ่งหนีนะฮะวิ่งหนีเข้าไปหลบที่ซอกตึกนะครับ
เจ้าของก็เลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
นำไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ใกล้เคียง
ส่วนสาเหตุที่เจ้าตัวนี้ถูกฉมวกแทง
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เจ้าของเองก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ

แต่ที่สำคัญเดี๋ยวต้องตามตัวให้เจอนะครับ
เพราะถือว่าเป็นการทำทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะฮะ